ลุงตู่ช่วยห่วงตัวเองด้วยเพราะปีนี้นะคะ
ลุงตู่ทำร้ายร่างกายตัวเองมากี่รอบแล้วอืม
สะดุดโพเดียมชนโพเดียมไปสองรอบ
นี่ล่าสุดไปประชุมสภากลาโหมเมื่อวานสะดุดบันไดเกือบล้ม
หัวไปโขกกับขอบรถประตูรถอะ
ดูคลิปดูคลิปกันค่ะ
นี่ นี่เห็นไหมคะ

หัวไปโขกเข้ากับ ขอบประตู ผม เสียทรงแรง อุ้ยแล้วผมเสียทรงเลยแสดงว่า แรงนะ
ลุงตู่นี่คือรูปหัวตัวเองเลย

ลุงตู่พักบ้างอะไรบ้าง
ลุงตู่บอกว่าอ๋อใจมันไปเร็วกว่าเท้า
แต่จริงท่านเป็นคนทำอะไรเร็ว
โดยเฉพาะการเดินถ้าเดินเร็วชุบเลยล่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมหลายคนแสดงความเป็นห่วงนะคะ

พอไปถึงรถผู้สื่อข่าวก็พยายามถาม
ส่วนหนึ่งตอนตอบคำถามนักข่าว

หันมามองนักข่าวแล้วก็คิดอยู่ไงว่า

ถามเรื่องของว่าวันที่สามธันวา
จะมีการประชุมพักรวมรัฐบาลนายกจะไปไหม

เนี่ยจังหวะนี้เหมือนคิดอยู่คิดอยู่นะคะ

นี่ขอบคุณพี่เล็กวาสนานาน่วมด้วยนะคะ
คลิปนี้พี่เล็กโพสต์ไว้นี่นี่จังหวะนี้นะคะ
แล้วก่อนที่ขบวนรถของลุงตู่จะออกไปเนี่ย

ว่าใครเอาไปลงในติ๊กต๊อกตอนที่เดินล้ม
ใครถามพี่เล็กดูนะคะลุงตู่นะคะ

เออขอบคุณที่เอาคลิปไปลง
ยมนะ ครั้งนี้ก็น่าจะคล้ายกันนั่นแหละค่ะลุงตู่ บอกว่าบางทีใจร้อนเดินเร็วไปใจมันไปข้างหน้าแล้วเพราะสมองคิดหลายเรื่อง อะพักผ่อนเยอะๆนะคะลุงนะคะ เออ เหรอ ครับ ฮะ ครับ เปลี่ยนรถไหมเปลี่ยนรถไหมเอาแบบหลังคาแบบสูง